ช่วงนี้มาตามความคืบหน้าสำนวนคดีที่นายเปรมชัยกรณสูตรกับพวกเข้าไปล่าสัตว์ในป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสี่กุมภาพันธ์ผ่านมาเดือนกว่าแล้ว
ผู้คนก็ถามหาความคืบหน้ากันเยอะคือไม่ใช่ความคืบหน้าว่าสำนวนคดีเนี่ยจะไปถึงไหนอย่างไรเท่านั้น
แต่ต้องการความชัดเจนด้วยว่าข้อหาที่มันเกี่ยวข้องแบบหนักพวกนี้เนี่ย
มันจะไม่หลุดใช่ไหมแน่นอนใช่ไหมชัวร์ใช่ไหมนะครับ
วันนี้มีกลุ่มเรารักชาตินะครับเดินทางไปพบ
พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนากุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่มาดูแลคดีนี้นะครับเพื่อติดตามถามข้อสงสัยที่เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์
ที่เกิดขึ้นในกระแสสื่อต่างนะครับ
โดยเฉพาะประเด็นข้อหาที่ตำรวจดำเนินคดีกับนายเปรมชัย
ในข้อหาครอบครองสัตว์ป่าไม่ใช่ข้อหาล่าสัตว์ป่า
ซึ่งพลตำรวจเอกศีวรายืนยันว่าพยานหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุ
มันมีแต่ซากสัตว์ไม่ได้เป็นตัวสัตว์
ไม่มีหลักฐานที่จะยืนยันได้ว่าเป็นการล่าสัตว์หรือไม่นะครับ
อย่างไรก็ตามยืนยันว่าขณะนี้พนักงานสอบสวน
ได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายเปรมชัยและพวกไปแล้วสิบสองข้อหา
ยืนยันว่าสำนวนคดีไม่ได้ล่าช้าแต่ต้องรวบรวมสำนวนคดีให้ครอบคลุม
เพื่อให้เอาผิดผู้ทำความผิดได้เนื่องจากคดีนี้ไม่เหมือนคดีทั่วไป
และผู้ต้องหาก็ยังให้การปฏิเสธตลอดทุกข้อกล่าวหา
โดยพลตำรวจเอกศิวรายืนยันว่ากฎหมายมีเพียงมาตรฐานเดียวเท่านั้นนะครับ
ไม่มีคนรวยไม่มีคนจนมีแต่ทำผิดหรือว่าไม่ได้ทำผิดตามกฎหมายเท่านั้น
พร้อมกับยืนยันว่าคดีนี้ไม่ล่าช้าแต่การดำเนินคดีกับผู้ทำความผิด
ต้องเป็นไปตามหลักนิติวิทยาศาสตร์
ส่วนตัวไม่สนใจกระแสโจมตีเนื่องจากได้ทำสำนวนเองกับมือ
รู้ว่าสำนวนสามารถแล้วเสร็จได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่
มั่นใจว่าภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้
จะสามารถสรุปสำนวนส่งฟ้องกับอายการได้อย่างแน่นอนนะฮะ
แล้วท่านก็ได้ตอบคำถามเรื่องมีอยู่วันหนึ่ง
ก็คือแปดมีนาคมเนี่ยมีการไปสอบปากคำ
นายวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนด้านตะวันตก
แล้วมีการไล่นิติกรของกรมอุทยานออกจากห้อง
ท่านก็บอกว่ามันก็เนื่องจากทีมทนายของหัวหน้าวิเชียน
ใช้กิริยาไม่สุภาพตะคอกใส่พนักงานสอบสวนของตำรวจนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นก็มีการอัดคลิปกันไว้ได้นะครับ
วันพรุ่งนี้ พลตำรวจเอกศิวรานะครับ
จะเดินทางไปที่สพทองผาภูมิที่กาญจนบุรี
เพื่อไปตรวจสอบสำนวนคดีของนายเปรมชัยและพวก

ถ้าครบถ้วนก็จะนำส่งอายการส่งฟ้องกันต่อไปนะครับ
ส่วนคดีเรื่องของติดสินบนเจ้าพนักงานนะคะ
ที่ปปมีหมายเรียกนายเปรมชัยให้มารับทราบข้อกล่าวหา
มีนาคมนี้ก็คือพุธนี้แล้วนะคะ

ทนายความของนายเปรมชัยติดต่อไปอยากจะขอเลื่อน
แต่ก็ไม่ได้มีเหตุผลที่มีน้ำหนักพอควรที่จะให้เลื่อนได้
ปปท่านก็เลยบอกว่าไม่อนุญาตให้เลื่อนนะ
ยังไงก็ต้องมา สิบสี่ มีนาคมนี้นะคะพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชาผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปปพร้อมชุดทำงานประชุมสรุปความคืบหน้าคดีที่นายวิเชียรชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตกแจ้งความ
คือมีรายงานว่าทนายความของนายเปรมชัยเนี่ย
คุณผู้ชมโทรศัพท์ไปขอเลื่อน
การเข้ารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวน
จากเดิมนัด สิบสี่ มีนาคมแต่ขอเลื่อนไปก่อน
แต่มันไม่มีเหตุผลของการเลื่อนนะคะ
แล้วก็ไม่บอกด้วยว่าเลื่อนไปจะมาวันไหน

เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้เจ้าหน้าที่สอบปากคำ

ที่อยู่ในคลิปเสียงการเจรจาต่อรองเรื่องการติดสินบนนะคะว่านายเปรมชัยเสนอสินบนอะไรให้
เพื่อให้ครบองค์ประกอบความผิดตามกฎหมาย
จะสอบปากคำให้เสร็จสิ้นก่อนจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาพยายามติดสินบนเจ้าพนักงานในวันที่ สิบสี่ มีนาคม
แล้วก็ยืนยันว่านายเปรมชัยต้องมาวันที่สิบสี่มีนาคมนี้ค่ะ ครับ
พลตำรวจรีกมลบอกว่าล่าสุดเนี่ยทนายความของนายเปรมชัยก็รับทราบเรื่องนี้แล้ว
ก็ที่ขอออกไปต่างประเทศโดยเครื่องบินส่วนตัวไปวันที่สิบกลับวันที่สิบเอ็ดเนี่ย
ก็มีคนยืนยันว่ากลับมาแล้วนะฮะกลับมาแล้ว ช่วงเย็นประมาณสักห้าโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยของวันที่ สิบเอ็ด
ก็มีการเปิดเผยภาพที่ผ่านด่านตมกลับเข้ามานะครับ

วันนี้ต้องไปที่สพทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับ
เพื่อจะไปให้ปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องคดีความต่างนะครับ
ก็ออกไปโดยรถยนต์จากป่าทุ่งใหญ่นเรสวนด้านตะวันตกไปกับผู้ช่วย
และระหว่างทางคุณเขียนมาสอนไปเจอหญิงท้องแก่กำลังจะคลอดลูก

ก็มีภาพเหตุการณ์เปิดเผยนะครับ
ขณะที่หัวหน้าวิเชียนไปช่วยทำคลอดเด็กหญิง
หน้าตาน่ารักน่าชังเชียร์ออกมาอย่างปลอดภัยเลยนะครับ
คือระหว่างทางที่จะเดินทางไปสพทองผาภูมิออกมาจากที่ทำการของสำนักงานที่ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร

ไปเจอชาวบ้านหมู่บ้านคลิตี้สองสามีภรรยา
เขาขับรถเก่ามาแล้วก็ยืนโบกรถอยู่

บอกว่าช่วยหน่อยพาเมียผมไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
เพราะว่าเจ็บท้องมากท้องแก่แล้วจะคลอดแล้ว

ออกไปได้สักยี่สิบนาทีจากจุดที่รับกัน

ก็เลยต้องจอดรถทำคลอดกันตรงนั้นเลย อะค่ะถูก ต้อง
แล้วคุณปิยพงศ์ผู้ช่วยของนายวิเชียนก็ถอดเสื้อเจ้าหน้าที่ของตัวเองเนี่ย
พอเด็กเด็กหญิงฮะปลอดภัยดีเรียบร้อยดีเพื่อไปส่งโรงพยาบาล
ฮีโร่จริงเนี่ยค่ะ
หัวหน้าวิเชียนก็ กับผู้ช่วยก็มอบเงินรับขวัญเด็กไปด้วย หนึ่งพันห้าร้อย บาท

แล้วก็อวยพรด้วยให้เลี้ยงง่ายนะเป็นเด็กดีนะ
โอ้โหนี่คนก็เลยชื่นชมเลยบอก
เนี่ยเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่กรมอุทยานของเรา

โม่งชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยช่วยเหลือทุกอย่างทุกเรื่องนะฮะ
เป็นเรื่องโชคดีนะคะการโหช่วยเหลือคลอดลูกแบบนี้ขอดูเลขทะเบียนรถได้ไหมคะ เลขทะเบียนรถเหรอฮะ
ทอผู้เฒ่าทอทหารครับคุณเขียนมาสอน ไม่ไม่ไม่เอาอักษรใช่ไหม หนึ่งทอผู้เฒ่าทอทหารสี่หนึ่งเก้าศูนย์ อืม ใช่ อ่าก็ขอให้โชคดีกันทุกคน ครับ ไม่ใช่สิตัวเลขสิ ตัวเลข นี่ไง เขาบอกเป็นเลขนำโชค ทะเบียนรถนำโชค ใช่ค่ะก็ ชื่นชมด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ทำหน้าที่ได้โอ้โหนะคะ ครับ